อีกหนึ่งประเด็นใหญ่ในวันนี้ก็คือกรณีที่เป็นเรื่องเฉาในวงการศรีกากีครับ

กล่าวหาว่าไปรีดรับเงินรวมแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทจากผู้ต้องหานะครับ ค่ะ
ตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยครับหลังจากที่กลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมา
ตำรวจสภ.คูคตจังหวัดปทุมธานีครับคุณผู้ชมทำการจับกุมตัวตำรวจชุดสปอสภูธรจังหวัดชลบุรี
ก็คือตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
ที่ไปร่วมกันตบทรัพย์ผู้เสียหายในคดีที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันครับ
คุณผู้ชม แล้วก็มีการเรียกรับเงินถึง หก ครั้ง รวมๆแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท
ตัวเลขกลมๆนะครับ จากเรื่องราวข่าวเช้าที่เกิดขึ้น
วันนี้โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับพลตำรวจโทอาชยนไกรทอง
ออกมาชี้แจงว่าผบตรครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งย้ายพลตำรวจตรีกำพลลีลาประภาพร
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรีนะครับผู้การจังหวัดชนบุรี
พร้อมกับพวกที่เป็นตำรวจ อีกเจ็ดนาย เป็นตำรวจสังกัดตำรวจภูธรภาคสอง
และกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าสอทหรือว่าตำรวจไซเบอร์
ซึ่งก็จะมีรายชื่อ เดี๋ยวคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นจากข้อมูลกราฟิกนะครับ
คนแรกเลยก็คือพลตำรวจตรีกัมพลผู้การจังหวัดชลบุรีครับ
หลังจากนั้นก็ไล่ไปมีทั้งตำรวจยศพันตำรวจโทพันตำรวจตรี
พันตำรวจเอก ร้อยตำรวจเอกด้วย นี่ก็คือตำรวจนะครับ
ทั้งหมดลองไล่ไปดูนะครับจะมีตำรวจรวมกันแล้วแปดนายด้วยกัน
นี่คือ สี่ คนแรกถัดไปเลยครับ กราฟิกถัดไปได้เลยครับ นี่ฮะ
ไล่เรียงกันมา นอกจากนี้ ยังมีพลเรือนอีกสองคนด้วยนะครับ
พลเรือนนี่เห็นว่าเป็นคนเรียกเงินเลยใช่ไหมคะ นี่ เนี่ยครับ
ในต้นแล้วก็ในบอย ตำรวจแปดนายเนี่ยถูกให้ไปช่วยราชการที่ส่วนปฏิบัติการส่วนหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
วันนี้จนกว่าคดีจะสิ้นสุดบ้างก็เรียกว่าโดนเด้งนะ ฮะย้ายเข้ากรุ ค่ะ
เปิดทางให้ตรวจสอบเรื่องนี้ส่วนพลเรือนอีกสองรายนั้น
ตำรวจจะอยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลว่ามีประวัติอย่างไรเกี่ยวข้องได้อย่างไร
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันนะครับว่าขณะนี้ยังไม่มีการขออนุมัติ
หมายจับจากศาลอยู่ระหว่างการตรวจสอบเส้นทางทางการเงิน
ทางฝั่งของผู้ต้องหาและผู้ถูกกล่าวหาเพื่อหาความเชื่อมโยงกัน อันนี้คือข้อมูลที่โฆษกสตชได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ในช่วงสายวันนี้
ในขณะเดียวกันมีรายงานนะครับว่าพันตำรวจเอกดำรงอ่อนตาผู้กำกับการตำรวจไซเบอร์
เข้ามารายงานตัวชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วส่วนตำรวจที่เหลือมีรายงานว่าจะเดินทางเข้ารายงานตัวที่สตช.ในวันนี้
แต่ยังไม่มีการระบุหรือ confirm เรื่องของระยะเวลาที่จะเข้ามารายงานตัว นี่คือพันตำรวจเอกดำรงนะครับ
ที่มีข้อมูลว่าเข้ารายงานตัวชี้แจงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว ลองฟังเสียงโฆษกสตชครับ
ตำรวจที่เกี่ยวข้องก็จะมีตอนนี้ก็จะมีอยู่สองหน่วยคือภาคสองกับสอท.
ก็ในเรื่องของเป็นชุดที่เข้าไปดำเนินการ ตรวจค้นดำเนินการจับกลุ่ม
แล้วก็ดำเนินการเรียกรับยังไม่มีการขออนุมัติออกหมายจับ นะครับอ่า
ยังไม่มีการขออนุมัติต่อศาลในการออกหมายจับข้าราชการตำรวจชุดดังกล่าวแต่อย่างใดแต่มีการสอบสวนมีการรวบรวมพยานหลักฐาน
ซึ่งมีความคืบหน้าไปมากพอสมควร ในส่วนสุดท้ายนะครับ
นโยบายของท่านผบตรตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งนะครับในเรื่องของนโยบายกวาดบ้านตัวเอง
ถ้าตำรวจคนไหนทำผิดนะครับ ก็จะต้องดำเนินคดีทุกราย
อย่างที่บอกนะครับว่านี่เป็นการ ให้สัมภาษณ์ในช่วงสายวัน นี้ นะครับ หลัง จาก นั้นก็มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้ตำรวจที่ เกี่ยวข้องก็จะมี ตอนนี้ก็ จะมี
โดยบิ๊กโจ๊กจะเป็นประธานในการตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะครับรองผบตรรับหน้าที่หลัก
คุณผู้ชมครับสำหรับรายชื่อของผู้ที่เกี่ยวข้องและถูกกล่าวหา
ประกอบไปด้วยพลตำรวจตรีกำพลลีลาประภาพรครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรี
ถัดมาคือพันตำรวจโทณรงค์ฤทธิ์วาสุพันธ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี
คนที่สามบนหน้าจอ พันตำรวจโทเสถียรรัฐพงไทยรองผู้กำกับการสภ.หนองขามจังหวัดชลบุรี
คนที่ ห้า พันตำรวจเอกดำรงอ่อนตาผู้กำกับการตำรวจสืบสวน
ที่มีข่าวว่าเข้ารายงานตัวชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ววันนี้หนึ่งนาย
ส่วนที่เหลือรอเวลาที่จะเข้ารายงานตัวอีกครั้ง
คนที่ หก คือพันตำรวจตรีนครราชนนศรีราชครับ
คนที่เจ็ดพันตำรวจโทปฐมพงศ์ปีอยู่
คนที่ แปด ร้อยตำรวจเอกสมบุญบุตรดาเลิศ
และพลเรือนอีกสองคนก็คือนายพิสิทธิ์หรือว่าในต้น
และนายวีระหรือว่านายบอย
นี่นะครับคุณผู้ชมทวนรายชื่อกันอีกครั้งสำหรับทั้งหมด สิบ คน
เป็นตำรวจแปดและพลเรือนสองที่ถูกกล่าวหาว่า
รีดรับเงินจากผู้ต้องหา
ซึ่งเขาเป็นผู้เสียหายในคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเว็บพนัน
รวมแล้วเงินสูงถึง๑๔๐ล้านนะฮะ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในพื้นที่ของตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
แต่ทำไมผู้การจังหวัดชนบุรีถึงมามีอำนาจคุมตัวไป
คืออย่างนี้ครับมิ้นคุณผู้ชมเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงประมาณบ่าย
เดือนพฤษภาคมที่มีตำรวจเนี่ยเขาไปตรวจสอบสามจุดด้วยกัน
หลังจากนั้นก็คุมตัวผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับ
บางคนเนี่ยอยู่เจอตัวแต่บางคนนั้นอยู่ต่างประเทศ
แต่ว่าเห็นว่าตัวเองมีหมายจับแล้วผ่านทางไลน์
ก็คุมตัวไปที่โรงพักคันนายาวก่อน
หลังจากนั้นปรากฏว่าตำรวจภูธรชนบุรีมาคุมตัวไปที่
ห้องทำงานของผู้การจังหวัดชนบุรี
คนก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมต้องมาพาตัวไปข้ามพื้นที่
ข้ามจังหวัดแบบนี้ด้วยเดี๋ยวลองฟังประเด็นนี้
ที่โฆษกสตชท่านตอบหน่อยฮะ
สังคมเกิดข้อสงสัยอะค่ะว่าทำไมเหตุเกิดปทุมธานีพื้นที่ภาคหนึ่งและทำไมภาคสองถึงจับ
ในเรื่องของออนไลน์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะระบุพื้นที่ได้ชัดเจนเท่าไหร่
เพราะมีประกอบด้วยบุคคลบุคคลต่างๆเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆ
การกระทำผิดเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆเนี่ย
ก็ต้องรวบรวม การกระทำผิดเนี่ยให้ครบถ้วนนะครับ
ซึ่งที่ก่อนที่ตำรวจที่จะไปขอ อนุมัติหมายหมายค้นหรือว่า
เข้าดำเนินการจับกลุ่มเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามรายงานสืบสวนที่ได้ดำเนินการมานะครับ
ก็คือระบบออนไลน์นี่มันก็เกิดขึ้นในหลายจุดหลายพื้นที่นะครับ
คำตอบของโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็คือเหมือนท่านจะอธิบายว่ามีการกระทำผิดหลายพื้นที่โดยเฉพาะชนบุรี
เมื่อรวมหลักฐานนำมาจับกลุ่ม
ก็เลยมีอำนาจคุมตัวไปดำเนินการสอบสวนเองด้วยนะครับ
รับรางวัลจากมือของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติภาพนี้ครับมิ้น
ผู้ชมหลายคนวิพากษ์วิจารณ์โอ้โห มีรางวัลด้วยเหรอเนี่ยนี่ค่ะ
รับรางวัลอะไรเนี่ย การันตีอะไรเนี่ย
โศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่านี่เป็นรางวัล
ในการชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่จราจรช่วงปีใหม่และสงกรานที่ผ่านมานี้เอง
เป็นการรับรางวัลในนามตัวแทน

ขึ้นไปรับในนามตัวแทนเหมือนกับว่าในพื้นที่ชนบุรีเนี่ย
เขามีการคุมเข้มแล้วก็ลดอุบัติเหตุลดความสูญเสียได้
ก็มอบรางวัลนี้ให้กับคนทำงานทุกคน
ผู้การจังหวัดชนบุรีก็เป็นตัวแทนขึ้นไปรับไม่ได้มอบในนามส่วนตัว
ชี้แจงเรื่องของภาพนี้ที่หลายคนสงสัย
ผบตรครับอย่างที่บอกว่าแต่งตั้งบิ๊กโจ๊ก
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรเป็นหัวหน้าคณะ
พร้อมด้วยตำรวจภูทรภาคหนึ่งและตำรวจภูทรภาคสอง
เข้ามาควบคุมการสืบสวนสอบสวนอย่างตรงไปตรงมาและใกล้ชิดนะครับ
ทีนี้ถ้าหากว่าเราไปย้อนดูต้นเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยครับ
คุณผู้ชมครับ ย้อนไปดูเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง
นี่ค่ะแรกเริ่มเลยนะคะมันเริ่มมาจากที่ตำรวจสภคูคตจังหวัดปทุมธานีเนี่ย
เขาได้รับแจ้งจากนายเป้หรือนายธนินวัฒน์แล้วก็พวกอีกหกคน
ว่าเวลาบ่ายโมงตรงวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมเนี่ย
มีตำรวจศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศจังหวัดชนบุรี
นำค้นสามจุดคือบ้านของในเป้ที่ย่านคลองสามวากรุงเทพ
แสดงหมายจับแล้วก็คุมตัวในเป้ไปสอนอคันนายาว
จุดที่สองคือบ้านของนายการนายเศรษฐวุฒิที่บ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง

แต่เพราะเอิ้นในกันเนี่ยไม่อยู่ไทยค่ะอยู่ที่สิงคโปร์
ส่วนจุดที่สามคือบ้านนายอภิรักษ์หรือในต๊อป

แต่ไม่เจอในต๊อปเพราะในต๊อปอยู่กรุงเทพ

ก็มีเป้คนเดียวที่โดนคุมตัวไปสอนอคันนายาว ครับ
พอค้นสามจุดเรียบร้อยจับเป้ได้คนเดียวก็พาเป้ไป
โมงเย็นผ่านไป๓ชั่วโมงนะคะ
โมงเย็นตำรวจสอปสพจังหวัดชนบุรี
ก็นำตัวเป้ไปที่ภูทรจังหวัดชนบุรีเพื่อไปพบกับผู้การ
ก็คือพลตำรวจตรีกัมพลลีลาประภากรนี่แหละ ครับ
ซึ่งพลตำรวจตรีกัมพลก็พูดกับเป้ว่า
เรื่องพนันออนไลน์ต้นเรื่องมันมาจากเรื่องพนันออนไลน์ถูก

แต่เอาอย่างนี้ ผมเตรียมทางออกให้เป้ไว้แล้ว

เป้รักผู้การเท่าไหร่เป้เขียนมา
คือหมายถึงให้เขียนตัวอักษรตัวใหญ่เหรอคะว่ารักเท่าไหร่
เขียนคำว่ารักหรือเขียนอะไร
แต่นี่เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ทางผู้การนั้นพูดกับเป้
ตามที่เป้กล่าวอ้างนี่คือการเตรียมทางออกให้อย่างนั้นหรือ
พอบอกว่าเป้รักผู้การเท่าไหร่เป้เขียนมา
พลตำรวจตรีกัมพลก็พาเป้ออกจากห้องทำงาน
แล้วคุมตัวไปห้องซักถามซึ่งอยู่ข้างกัน
ห้องนี้เป้เจอกับต้นต้นนี่แหละ
ตัวคนสำคัญเลยนะตัวรีดเลย
ต้นมาก่อนไม่รู้ว่าต้นหรือเตารีดนะคะ
ต้นหรือพิสิทธิ์ค่ะเป็นพลเรือนนะ
แต่อยู่ในห้องสักถาม
คุยกันเกี่ยวกับเรื่องการเคลียร์คดี

ว่าจะจ่ายเท่าไหร่

ต้นบอกมันใช่หรือเปล่า
ต้นก็เลยเติมเลขหนึ่งไปข้างหน้ายี่สิบค่ะ

จาก ยี่สิบ ล้านที่เป้เสนอไป

ล้านได้ไหมขอต่อลงมาประมาณเกือบครึ่ง
สุดท้ายตกลงกันได้ที่หกสิบห้าล้านค่ะ
พอตกลงกันได้เสร็จปุ๊บบอยมาวีระบอยพลเรือนอีกคนนึง

มึงอยู่เฉยเนียนกริ๊บพี่เคลียร์ให้จบแล้ว

หลังจากที่ตกลงกันที่ หกสิบห้า ล้านเคาะปึ้งปุ๊บบอยเข้ามา
อยู่เฉยเนียนเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้แล้วจ่ายเงินที่ต้น
ตกลงเรื่องเงินเสร็จปุ๊บบอยกับต้นก็พาเป้ไปขึ้นรถโตโยต้า
เอาผาดสีดำป้ายแดงเป้บอกเป้จำทะเบียนไม่ได้
มุ่งหน้าไปชั้นไปที่ที่สพบังละมุงชั้นสี่
ก็เป็นที่ทำการของสอปศนี่แหละ

พอไปถึงสพบังละมุงต้นกับบอยก็ยื่นโทรศัพท์ให้เป้
บอกอะเป้หกสิบห้าล้านที่ตกลงกันไว้จ่ายมา จ่ายเดี๋ยวนั้นนะ
ก็บอกโอเคเดี๋ยวไปหามาให้
วันนั้นเนี่ยที่ถูกคุมตัวเนี่ยคือยี่สิบสามพฤษภาคมถูกไหมคะ

ทีนี้พอ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ในเป้ติดต่อยืมเงินจากเพื่อน
ได้มาหลายคนเลยครับคุณผู้ชมและมิ้นครับ
อีกคนหนึ่งคือในพุได้มา แปด ล้านบาท
และเพื่อนอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนางสาวใหม่ได้มา ยี่สิบแปด ล้านบาท
รวมเป็นเงิน หกสิบห้าจุดสอง ล้านบาท
ก็เป็นตัวเลขใกล้เคียงกับที่ดิวไว้กับต้น
เคลียร์ให้แล้วเนียนกริ๊บใช่ไหมครับ
จากนั้นเป้โทรศัพท์ไปบอกกับนายกันครับ
ในกันคือนายเศรษฐวุฒิ ที่ถูกค้นบ้านจุดที่สองอะ

ตัวอยู่ต่างประเทศแต่เห็นว่าได้เห็นหมายจับแล้ว
ผ่านทางไลน์ที่มีการส่งไป
เจ้าตัวก็รู้ตัวแล้วว่าอ๋อเข้ามาตรวจค้น
ในต้นเนี่ยนะฮะโทรศัพท์ไปบอกในการ
บอกว่าต้นเนี่ยเขาเรียกเงินจากในกันยี่สิบล้านนะ

โอ้โหแสดงว่าวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ย
แก๊งนี้กลุ่มนี้ได้เงินไป หกสิบห้าจุดสอง ที่เป้ได้มาจากเพื่อนสามคน ค่ะ
แล้วบวกกับที่เรียกเพิ่มอีก ยี่สิบ ล้านเป็น แปดสิบห้าจุดสอง ล้าน
เก็บตัวเลขนี้ทดเอาไว้ในใจก่อนครับ
ตัวเลขมันไปบวมแตะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทได้
มีการนำส่งเงิน ห้าสิบเจ็ดจุดสอง ล้านบาทไปให้กับกลุ่มกวน
ของผู้การชลบุรีตามคำกล่าวอ้าง ด้วยวิธีการเอาเงินไปใส่ไว้ในกระโปรงท้ายรถยนต์ครับ ค่ะ
โตโยต้าอัลติสสีส้มไม่ติดป้ายทะเบียน รถคันนั้นถูกเอาไปจอดไว้ในลานจอดรถนู่นแน่
สุดซอยครับ ลานจอดรถสุดซอยของหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลคู ไกลๆเนาะ
ตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี คือเป้เป็นคนเอาเงินไปใส่เองกับมือเลยนะ
เอาเงินไปใส่เอาไว้ท้ายรถนะครับวิธีการจ่ายเงินของเขา
ดังนั้นเหตุการณ์นี้เขาเลยไปแจ้งตำรวจที่โรงพักคูคตไงในพื้นที่
ก็คือในจุดที่เขานั้นต้องเอาเงินไปใส่เอาไว้ตรงจุดนั้นและอีกจุดหนึ่งเขาอ้างว่า
อีก ยี่สิบแปด ล้านเนี่ยเอาไปส่งให้หลังวัดแสงแก้วโพธิญาณที่จังหวัดเชียงรายนู่นเลยครับ
อันนี้ก็เป็นไทม์ไลน์ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมถัดมาอีกหนึ่งวัน
หลังจากที่เขาถูกคุมตัวไปคุยและดิวเรื่องนี้
เห็นบอกว่า ยี่สิบแปด ล้านนี้คนที่เอาไปส่งเนี่ยคือใหม่นะคะ

เมื่อมีการนำส่งเงินจำนวนดังกล่าวแล้ว
ทุ่มครับคุณผู้ชมมิ้นครับ
คืนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาเหมือนกัน
ไทม์ไลน์หน้าจอไปพร้อมๆกันจะได้เข้าใจมากขึ้น
ตำรวจชุด สอปสภูธรจังหวัดชลบุรี
ก็คือชุดนี่แหละครับปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
และในบอย นำตัวในเป้ไปที่สภ.อืม แสนสุข
นี่ก็เป็นโรงพักอีกหนึ่งแห่งที่ถูกกล่าวอ้างชื่อถึงนะ
บอยเป็นพลเรือนเนอะ แต่ทำทุกอย่างกับตำรวจเหรอคะ ใช่ครับ
นั่นสิทำไมเขาถึงเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะจังเลยตั้งแต่ เข้าไปในห้องตอนนู้น เออ

หลังจากที่ต้นดิวเรื่องเงินแล้ววันนี้ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
อ้าวปรากฏว่าบอยเอาตัวเป้ไปที่สภ.แสนสุข
ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี
และปรากฏว่าพลตำรวจตรีกำพลครับก็คือผู้การจังหวัดชนบุรี
รออยู่ที่โรงพักแสนศุกร์ด้วย
แล้วก็สั่งการให้พันธุ์ตำรวจเอกนรงฤทธิ์
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรี
มาควบคุมการทำสำนวนและการประกันตัว
พันธุ์ตำรวจเอกนรงฤทธิ์นี่ก็เป็น ผู้ใต้บังคับบัญชา

ทุ่มคือเป็นช่วงเวลาพาตัวมาโรงพักแสนศุกร์
และทำเรื่องสำนวนและการประกัน
อีกสองชั่วโมงถัดมาครับสี่ทุ่ม
หลังประกันตัวนายบอยและตำรวจ
ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
ของจังหวัดชนบุรีบางส่วน
พาในเป้ไปกินข้าวครับ
พาไปกินข้าวร้านป้าแดงลาบอุบล

ไม่แน่ใจว่าเป็นการกินข้าวปลอบใจหรือย้อมใจ
หรือแสดงความยินดีที่ได้รับการปล่อยตัวหรืออย่างไร
กินข้าวเสร็จในบอยพาในเป้ขึ้นรถ

ราคารถประมาณการราคาคร่าวๆสิบล้านฮะ
ไปส่งในเป้ที่บ้านพักย่านคลองสามวา
ก็คือจุดที่เคยไปคุมตัวเขามา

เป้จ่ายไปหกสิบห้าล้าน
ได้กินข้าวร้านป้าแดงลาบอุบล
แล้วก็ได้รับการปล่อยตัวไปส่งถึงบ้าน
ด้วยรถหรูราคาสิบกว่าล้าน
หลังจากเป้กลับไปนอนหลับพักผ่อนที่บ้านได้ไม่นาน
ปรากฏว่าเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
หัวถึงหมอนได้ไม่นานครับเข้าสู่วันที่ยี่สิบห้าพฤษภา

กันคือคนที่ถูกค้นบ้านเป็นจุดที่สอง

กันเดินทางจากสิงคโปร์มาครับ
แล้วมีนายเกียรติศักดิ์หรือว่านายเอ็ม

เดินทางไปรับพร้อมเงินสดห้าล้าน

สุวรรณภูมิครับไปที่สนามบิน
เพื่อจะพาไปพบกับในต้น

ต้นนี่ก็คือหนึ่งในแก๊งกลวนที่
มีรายชื่อถูกกล่าวหาว่ารีดทรัพย์ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน

พอเจอหน้าในกันในต้นบอกว่าวันที่ ยี่สิบหก
พฤษภาเอาเงินมาเคลียร์อีกยี่สิบล้าน
เป็นการตบทรัพย์ผู้ต้องหาครั้งที่สาม
หลังจากที่เรียกไปแล้วรอบนั้น

แล้วตอนนี้ก็บอกว่าให้เอามาจ่าย
โอ้โหยี่สิบล้านเขาพูดตัวเลขกันเหมือนมันยี่สิบบาทเลยนะคะเนี่ย

บ่ายโมงของวันที่ ยี่สิบหก ครับ

บอยในแก๊งกวนของคนที่ถูกกล่าวหา
ที่เป็นเพื่อนกับในต้นนั่นน่ะ
นัดให้ในเป้และในแก๊ปไปพบที่ร้านอาหารปูเป็น

รวมทั้งขอเข้าเป็นหุ้นส่วนเว็บพนันด้วยครับ
และเรียกรับเงินอีก สามสิบ ล้าน
ตบทรัพย์ผู้ต้องหาเป็นครั้งที่สี่

แต่ขอเข้าเป็นหุ้นส่วนเว็บพนันด้วย
ซึ่งเป็นกลุ่มโปรแกรมเมอร์ในฝั่งของ
นี่วันที่ ยี่สิบหก ช่วงบ่ายนะครับ
คุณดูนะจำนวนเงินที่ถูกเรียกมาเรื่อย
จาก หกสิบห้าจุดสอง ล้านที่เอาไปจ่ายตอนนั้น

เป็นร้อยร้อยละร้อยห้า

พฤษภาครับในต้นนัดในกันไปเจอที่ร้านกาแฟ

โดยในการนำเงินสดใส่กระเป๋าเดินทางมาให้
ส่วนในแก๊ปเอาเงินสดสามสิบล้านไปให้ในบอย

ในกันแยกไปเจอในต้นเพื่อเคลียร์ยี่สิบล้าน
ในขณะที่ในแก๊ป แยกไปเจอในบอย
ที่ร้านกาแฟที่บังละมุงเพื่อไปเคลียร์สามสิบล้าน
ไปถึงปรากฏเจอผู้ชายไม่รู้ชื่อแทร่อะไรครับ
ผิวคล้ำเดินขากระเพลกกระเพลกพูดไม่ค่อยชัด
อ้างว่ามาจากในบอย
บอยเขาให้ผมนี่แหละมารับเงินผมรออยู่
นี่คือไทม์ไลน์เรื่องราวที่เกิดขึ้นครับ
ตั้งแต่ช่วงบ่าย ยี่สิบสาม พฤษภาคม
ที่ตำรวจชุดปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
เข้าไปคุมตัวผู้ต้องหาที่มีความเกี่ยวข้องกับเว็บพนัน
แล้วก็พาตัวไปหลังจากนั้นก็ถูกกล่าวหาว่า
เขาถูกเรียกเงินมาเรื่อยนี่นะฮะ

เป็นไทม์ไลน์ที่ทางฝั่งผู้เสียหาย
เล่าให้กับเจ้าหน้าที่ฟังแล้วก็แจ้งตำรวจ
เรียกรับเงินและส่งมอบเงินจากหกผู้ต้องหา

นี่คือตัวเลขที่สรุปให้อีกครั้งว่า
ทำไมตัวเลขมันงอกเงยพอกพูนไปได้ขนาดนั้น

สภ.คูคตจังหวัดปทุมธานีเพื่อจะดำเนินคดี

ร่วมกันเรียกทรัพย์สินโดยมิชอบ

โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็น
และร่วมกันหน่วงเหนียวหรือกักขังผู้อื่น

ในวันนี้นะครับที่เป็นประเด็นแล้วก็เป็นข่าว

หนึ่งในทีมของแก๊งผู้บังคับการ
ที่ถูกกล่าวหาใช่ไหม ชนบุรีที่ถูกกล่าวหา

ตำแหน่งเขาคือสารวัตรกองกำกับการวิเคราะห์ข่าว
และเครื่องมือพิเศษกองบังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสอง
เป็นหนึ่งในตำรวจที่มีชื่อผัวพันกับแก๊งเรียกรับเงินเขาเล่าแบบนี้นะคะว่า
ยี่สิบสามพฤษภาคมวันที่เข้าจับกลุ่มในเป้เนี่ย
หมู่บ้านย่านคลองสามวาตัวเขาเนี่ยแค่รับภารกิจเป็นฝ่ายสนับสนุนชุด
สอปส ของจังหวัดชลบุรีเพื่อจับกลุ่มเท่านั้น ภารกิจนั้นมีหมายค้น
แล้วก็มีหมายจับชัดเจนพอเขาจับเสร็จเขาก็ส่งตัวให้ชุดสอปศ.
ก็คือชุดของทางด้านผู้บังคับการตำรวจ ภูทรจังหวัดชนบุรีนั่นแหละครับ
ส่งไปดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายพอจับมาส่งให้ปุ๊บ
เสร็จสิ้นภารกิจเขากลับเลยกลับหน่วยงานทันที
ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรเรื่องการรีดการไถเงินใดทั้งนั้น
ถามว่ากังวลไหมไม่ได้กังวลเพราะเขามั่นใจว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
และเขาได้นำหลักฐานส่งรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบไปเรียบร้อยแล้ว
วันนั้นมีการลงพื้นที่เข้าไปจับกลุ่มจริงไหมครับ อ่ามีครับมีครับ
ของผมอะมันมีการมันมีทุกอย่างหมดแล้วเพราะว่
หนึ่งก็คือเราเรามีคลิปเรามีอะไรอยู่แล้วครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวทางผู้บังคับบัญชาคงมา
มาแถลงการอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือทำทำตามข้อกฎหมายทุกอย่างนะครอ๋อได้ครับพี่แต่วัน นั้นส่วน
ก็มีหมายค้นหมายจับทั่วไป นะครับ อ่าใช่ อืมครับแต่วันนั้น แต่วันนั้นส่วนตัวพี่ไม่ได้รู้เห็นเกี่ยวกับการรีดไถเลยใช่ไหมครับ
อันนั้นผมไม่ทราบนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไปยุ่งไม่ได้ไปไม่ได้ไปยุ่งในในส่วนของชลบุรีเพราะว่าผมค้นตามหมายค้นหมายจับที่บ้านของผู้ต้องหา
ส่วนตัวกังวลไหมพี่เพราะว่ามีชื่อพี่ปรากฏมาอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมก็ ก็ก็คงไม่ไม่กังวลอะไรเพราะว่าเราทำตามข้อกฎหมายทุกอย่างครับอ๋อได้
แต่ก็ยืนยันว่าเราไม่มีเราไม่รู้เห็นเลยเนาะพี่เนาะ ครับผม
นอกจากนี้พันตำรวจโทปฐมพงศ์ยังบอกด้วยนะคะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้สิบโมงเช้าเนี่ย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะไปหาบิ๊กโจ๊กที่สโมสรตำรวจ
และพร้อมที่จะตอบทุกคำถามจากข้อสงสัยของสื่อมวลชนค่ะ
หลายคนก็คงสงสัยแหละว่าเป้ ทำไมเป้รวยจังอะ

โดนรีดร้อยสี่สิบล้านก็มีให้เขาเหรอ?
คือผมเนี่ยส่วนตัวก็แอบแปลกใจตั้งแต่ที่มีข่าวแล้วมีประโยคบอกว่า
เป้รักผู้การเท่าไหร่เป้เขียนมา
คนที่จะพูดจาประโยคแบบนี้ได้
แสดงว่าคงจะต้องพอมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเป้หรือเปล่า
ว่าเป้เขาเป็นคนมีเงินถุงเงินถังหรืออย่างไร อา
เราก็สงสัยแบบเดียวกันนี่แหละ
ก็เลยไปสอบถามมาเราได้ข้อมูลจากโฆษกตำรวจนะคะ
เป้ทำเว็บพนันฟุตบอลออนไลน์ขนาดใหญ่
เป็นที่รู้จักกันดีในอินเทอร์เน็ต
มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของประโยคเด็ด
เป้รักผู้การเท่าไหร่เป้เขียนมา
ย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
มันเคยมีกรณีแจ้งความเอาผิดกับตำรวจมาแล้ว

คือเป้นี่แหละเป็นคนไปยื่นหนังสือถึง

ซึ่งเป็นผบตรในปีนั้นปีสองห้าหกสี่ปลายปีนะ
ขอให้สอบสวนลงโทษทางวินัยกับตำรวจชนบุรีเจ็ดนาย
เพราะขโมยเหล้าจากบ้านจำได้ไหม
จำกล้องวงจรปิดนี้ได้ไหม ที่บุกเข้าไปตรวจค้น

บอกว่าค้นโดยไม่มีหมายจับแล้วขโมยเหล้าไปจากบ้านเขาด้วย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้น สิบเอ็ด พฤศจิกายนปี สองพันห้า
เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยคือตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดชนบุรี
ไปตรวจค้นร้านอุปกรณ์เดินป่าย่านลำลูกกาคลองสองของเป้
แล้วก็อ้างว่ามีความผิดเกี่ยวกับการพนันออนไลน์

แล้วเจ้าหน้าที่ชุดนี้เนี่ยขึ้นไปชั้นสองของร้าน
คุมตัวพนักงานของร้านไปที่สพคูคศ
แล้วก็ส่งคอมพิวเตอร์ไปให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบ
แต่ไม่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์อะไร
ก็ปล่อยตัวพนักงานออกมาโดยไม่แจ้งข้อกล่าวหาอะไร
แต่หยิบเหล้าติดไม้ติดมือกลับไปด้วย

เหตุการณ์นั้นเป้บอกว่าพอกลับไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดอะ

เออแถมยังมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกสายชาร์จคอมพิวเตอร์
สายชาร์จโทรศัพท์มือถือมูลค่ารวมแล้วเนี่ย แปดหมื่นเจ็ดพัน

ธันวาคมสองห้าหกสี่ที่สพคูคศ
เอาผิดตำรวจชุดนี้ในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์
และปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

แต่อันนี้เป็นร้านขายพวกอุปกรณ์เดินป่าของเป้

ไปตรวจค้นไม่มีหมายแล้วขโมยเหล้ากลับมา

หมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านลำลูกกาปทุมธานีครับรถเก๋งสีส้มอัลติส
ที่ทางกลุ่มกวนของผู้การชนบุรีสั่งให้ทางผู้เสียหายเอาเงินสดไปใส่ไว้ท้ายรถ
จอดทิ้งเอาไว้ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมอ๋อเหรอคันนี้
แล้วจอดทิ้งไว้ยาวเลยเหรอเนี่ย รถคันนี้ที่ในเป้เอาเงินสด อืม
ซึ่งยืมมาจากในเค ยี่สิบเก้า ล้านกว่าบาทในผู้อีก แปด ล้านกว่าบาท
ไปส่งมอบให้กับแก๊งผู้การชลบุรี รวมเป็นเงิน สามสิบเจ็ดล้านสองแสนบาทครับ
ดูอีกสักครั้งนี่คือภาพรายละเอียดหน้ารถนะยังคงติดใบ
เอ๊ะ เมื่อกี้เป็นป้ายป้ายต่อภาษีปีหกหนึ่งโอ้แสดงว่าขาดต่อภาษีมาหลายปีแล้วป่ะ
ห้าปีแล้วล่ะค่ะเนี่ยครับแปลว่าจอดทิ้งเอาไว้เลยอะสิรถคันนี้อะ
หลังรถยังมีอะไรอยู่ไหมเนี่ย พวกฟิล์มเฟิร์มก็หลุดลอกล่อนแล้วนะฮะเห็นไหม ค่ะ
แล้วมันตากแดดตากลมด้วยไง เดี๋ยวลองดูครับนี่ โอ้ อ๋อ อุ้ยพอ มองข้างหลังลักษณะคล้ายๆรถแท็กซี่ไหมคุณ
เออมีความคล้าย เพราะปกติรถสีนี้เนี่ยเราจะเห็นเป็นแท็กซี่เนาะ
แต่ก็ไม่มี ป้าย ทะเบียนอะไร ต่างๆ ไปเจอรถคันนี้ครับอยู่ ที่ลานจอดรถสุดซอยเพียงแต่ ไม่มี ด้าน บนน่ะ อ๋อ
ตาม พิกัดที่เป็นข่าวด้วย แล้วก็จอดทิ้งไว้ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมแล้ว ค่ะ อ๋อ
ชาวบ้านในแถวนั้นเขาเห็นบ้างไหมเราไปเจอครับชาวบ้านเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
เธอเล่าให้ฟัง เห็นรถต้องสงสัยคันดังกล่าวขับเข้ามาในหมู่บ้านประมาณช่วงบ่าย
แต่จำวันที่ได้ไม่แม่น จำรถคันนั้นได้เพราะวันนั้น
รถขับเข้ามาในหมู่บ้านเร็วจีเลย ค่ะ
ขับมาด้วยความเร็วผิดปกติ แต่จำไม่ได้ว่าในรถมากันกี่คน
แล้วก็ไม่เห็นรถเก๋งคันนั้นขับออกมาอีกเลย
เห็นแค่ขับเข้าแล้วสีมันเด่นแล้วขับเร็วเลยจำได้

ก็ขับมาจอดไว้เสร็จปุ๊บแล้วก็ไม่เห็นขับออกมาเลย
ไม่คิดว่าจะถูกขับมาจอดทิ้งเอาไว้นะ
แต่เธอยืนยันว่าเก๋งสีส้มคันนี้ไม่ใช่รถของคนในหมู่บ้าน

เขาก็วิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปทางท้ายซอย
แต่เขาขับเขาขับเร็วเข้าไปข้างในเลย
คิดอยู่ว่าไม่ใช่รถในหมู่บ้านเพราะว่าไม่เคยเห็น
คนในหมู่บ้านเราอะค่ะเคยเคยมีใครที่มีตำรวจเข้ามาหาอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่มีค่ะไม่มีแต่ก็มีเมื่อเมื่อวานซืนนี่แหละมีรถตำรวจเข้ามา

เข้ามาเข้าไปทางท้ายซอยนั่นแหละ
คุณจ๋าแจ่มสีครับ ไปอีกที่หนึ่งไปที่หมู่บ้านของนายเศรษฐวุฒิหรือว่าในกัน
ค่ะ อ่า และนายอภิรักษ์หรือว่าในต๊อป อยู่ย่านบางใหญ่นนทบุรี
ผู้เสียหายทั้งสองคนอยู่หมู่บ้านเดียวกันครับ
พอไปถึงรอปภหมู่บ้านออกมาต้อนรับ และบอกเหมือนกันเลย
ว่า กันและต๊อปแจ้งมาครับไม่ให้สื่อและบุคคลภายนอกเข้าไป อื
แต่รปภให้ข้อมูลสั้นๆว่าวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม
มีรถตำรวจหลายคันเนี่ยเข้ามาในหมู่บ้านจริงๆ

ซึ่งถ้าเกิดว่าย้อนไทม์ไลน์ไปดูเทียบกันแล้ว
พฤษภาคมก็คือวันที่ตำรวจเนี่ยเขาไป

ค้นแล้วก็จับกลุ่มตัวตามหมายจับ

กรณีที่อาจจะไปผัวพันเกี่ยวข้องกับคดีเว็บพนันใช่ไหมฮะ

หลายคนรู้จักแล้วว่าฝั่งของเป้เนี่ยเป็นยังไงมายังไง

คนบอกอยากรู้จักผู้การชนบุรีบ้างอะ

เขาเป็นใครมาจากไหนอย่างไร

พลตำรวจตรีกัมพลลีลาประพากรปีนี้อายุห้าสิบสี่ปีแล้วนะคะ

สองมิถุนายนอุ้ยนี่เพิ่งผ่านวันเกิดมาไม่นานเองนะคะ

เป็นนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นที่สี่สิบห้ารุ่นเดียวกันกับพลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้ว
รักษาราชการผู้บังคับการตำรวจทางหลวงค่ะ พลตำรวจตรีกำพลรับราชการมาแล้ว สามสิบเอ็ด ปี
และจะเกษียณอายุราชการปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ก็อีกประมาณ หก ปีเนาะ อืม
หลังจากนั้น พลตำรวจตรีกัมพลลีลาประภาพรเนี่ยก็ได้รับการเสนอชื่อแต่งตั้งขึ้นเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี
ในการแต่งตั้งผู้บังคับการตำรวจเป็นชื่อผู้บัญชาการนอกวาระประจำปีทดแทนตำแหน่งว่างจากการเข้าโครงการสับเปลี่ยนกำลังพล
และตำแหน่งที่ถูกกำหนดขึ้นมาใหม่เมื่อเดือนธันวาคมปี หกห้า นะคะ
โดยกรณีพลตำรวจตรีกำพลเนี่ยได้รับแต่งตั้งเลื่อนขึ้นจากรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีขึ้นเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี
แทนอดีตผู้บังคับการที่ถูกย้ายเข้ากรุสปกตรจากกรณีคดีเปลี่ยนตัวผู้ต้องหาแก๊งทวงหนี้ในภูวิลล่าค่ะ
นอกจากนี้พอได้รับแต่งตั้งแล้วเนี่ยก็ตกเป็นข่าวร่วมคณะเพื่อนตำรวจไปร่วมเฟรมกับนายสุชาติชมกลิ่น
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานผู้กว้างขวางในชลบุรี มีภาพการถือพานพวงมาลัยคล้ายๆ กราบขอบคุณ
ภาพนี้ค่ะ แต่ต่อมานายสุชาติก็ชี้แจงว่าอ๋อเขามาสวัสดีปีใหม่ตามประเพณี
เส้นทางชีวิตราชการของพลตำรวจตรีกัมพลเป็นยังไง
เติบโตมาจากพื้นที่ตำรวจภูธรภาคสองโดยตลอดเลยนะคะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า รับตำแหน่งรองสารวัตรประจำ
ต่อมาค่ะ สิบหก มีนาคม สองห้าสี่ศูนย์ ดำรงตำแหน่งนายเวรผู้บังคับการอำนวยการตำรวจภูธร
คสองรับราชการอยู่ในตำรวจภูทรภาคสองถึงปีห้าห้า
ธันวาสองห้าห้าห้าพลตำรวจตรีกัมพลขึ้นมาดำรงตำแหน่งผู้กำกับการ
สพห้วยใหญ่จังหวัดชนบุรี
มกราคมปีห้าแปดดำรงตำแหน่งผู้กำกับการสพวังจันทร์จังหวัดระยอง
พฤษภาคมสองห้าห้าเก้า รับตำแหน่งผู้กำกับการฝ่ายข่าวกรองสองกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง
จนกระทั่ง สิบห้า มีนาคมปี หกสอง ดำรงตำแหน่งรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราด
ธันวาคมสองห้าหกสามรับตำแหน่งเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดจันทบุรี
และขึ้นเป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี สิบเอ็ด มกราคมปี หก
เพิ่งขึ้นต้นปีนี้เองนะคะ

แทนพลตำรวจตรีกิจธเนศ
ธนนันทวีสิน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีที่โดนเข้ากรุคดีเปลี่ยนผู้ต้องหา
จุบันของชนบุรีก็คือพลตำรวจตรีกัมพลคนนี้
โดนข้อกล่าวหาเรียกรับผลประโยชน์ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท
ตอนนี้ก็เลยมีคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ
ตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรีเนี่ย
เหมือนจะมีอาถรรพ์หรือเปล่าเก้าอี้ตำแหน่งนี้

เจ็ดเดือนแล้วโดนเด้งไปอย่างน้อยก็คือสองนายแล้วอะครับ
ตามที่เป็นข่าวก็คือคนก่อนหน้านั้นที่มิ้นเล่าไปเมื่อกี้นี้
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยครับที่โดนสั่งเด้งนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรีเนี่ย
มีอำนาจดูแลครอบคลุมสถานีตำรวจถึงยี่สิบสามโรงพักด้วยกันนะฮะ
ก็เป็นโรงพักที่ขึ้นชื่อเพราะว่าแถวนั้นก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ติดชายทะเลเป็นสถานบริการเป็นนิคมอุตสาหกรรมด้วย
ถ้าพูดง่ายก็มองว่าในพื้นที่ดังกล่าวนั้น
เหมือนกับเป็นโรงพักชั้นดีเยี่ยมอะใคร
ใครก็อยากจะเข้าไปนั่งในตำแหน่งตรงจุดนั้น
เป็นเหมือนกับพื้นที่ทองคำแต่บางคนก็มองว่า
แต่ก็มีอาถรรพ์เหมือนกันหรือไม่อย่างไร
ทีนี้มาดูกันต่อครับคุณผู้ชมครับและมิ้นครับ
เราไปค้นข่าวเก่าๆที่ไทยรัฐทีวีแล้วก็ไทยรัฐกรุ๊ป

มีชื่อเสียงเรียงนามบางคนคุ้นๆนะ
ชื่อคล้ายกับหนึ่งในฝั่งของผู้ถูกกล่าวหา
ที่เป็นพลเรือนในบอยวีระ
คนที่บอกกับในเป้ตามหลังในต้นเข้ามาแล้วพูดประโยค
มึงอยู่เฉยเนียนกริ๊บพี่เคลียร์ให้จบแล้ว

บอยยังเป็นธุระจัดการพาในเป้
ไปกินข้าวที่ร้านเจ๊แดงบางแสนจำได้ใช่ไหมครับ

แล้วก็จัดสถานที่นัดรับเงินในจุดต่างๆด้วย
ย้อนไปเมื่อปี ห้าเจ็ด เกิดอะไรขึ้น
ในบอยตอนนั้นอายุประมาณ ยี่สิบแปด ปี
เคยตกเป็นข่าวใหญ่ถูกจับกุมพร้อมกับพวกอีกแปดคน

ตู้สล็อตหกสิบตู้จำกันได้ไหมคุณผู้ชม

คดีตู้สล็อตหกสิบตู้มูลค่าเกือบห้าล้าน
ในพื้นที่เมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี

สมัยที่พลตำรวจตรีสานิตมหาถาวร
ขณะนั้นดำรงตำแหน่งเป็นรักษาราชการแทน
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองนะครับ

พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็จะขึ้นกับภูทรภาคสองนะฮะ
จากการสอบปากคำในบอยก็ให้การว่า
เป็นหลานชายของนายทหารระดับเส
อ้างตัวเป็นหลานนายทหารระดับเสด้วยนะครับ
สังกัดค่ายทหารแห่งหนึ่งในกอทม.
ได้ร่วมหุ้นกับนายทุนหลายคน
ไปเช่าอาคารพาณิชย์เพื่อเก็บตู้สล็อต
รอเปิดให้บริการในพื้นที่ย่านพัทยา
แต่สุดท้ายก็ถูกจับกลุ่มพร้อมกับพวกอีกแปดคน

ในช่วงเวลาดังกล่าวนั่นเองครับ อื
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่ได้รับการแต่งตั้งจากพบตรให้เป็นหัวหน้าคณะ
พร้อมด้วยตำรวจภูทรภาคหนึ่งและภาคสอง
เข้าควบคุมและกำกับดูแลการสืบสวนสอบสวนคดีนี้นะคะ
ก็บอกว่าเอาจริงตอนแรกผมยังไม่เชื่อนะ

แต่หลังจากสืบสวนสอบสวนแล้วเนี่ย
ยอมรับว่ามีมูลความจริง
เตรียมที่จะขออนุมัติศาลออกหมายจับในวันพรุ่งนี้แล้ว
ซึ่งมูลเหตุก็มาจากการเรียกรับผลประโยชน์จากเว็บพนันออนไลน์
ซึ่งพบตรเนี่ยก็ย้ำเลยนะคะว่า
จะเอาผิดกับผู้ร่วมขบวนการทุกนาย
และถือเป็นอุทาหรณ์ให้กับตำรวจทุกนายที่เป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย
ใช้ตำแหน่งหน้าที่ในการต่อรองและเรียกรับผลประโยชน์ด้วย
เว็บพนันวันนี้มีเยอะนะครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับ
นะในส่วนของตำรวจเรามีหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายปราบปราม

ผมก็พยายามทำให้ตำรวจที่เขาทำงานเนี่ย
เขารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูกต้อง
รุ่นน้องๆหลังๆที่จบมาจากโรงเรียนร้อยตำรวจก็ตาม
หรือว่าที่จบมาจากอบรมก็ตามนะครับ
ที่บรรจุเข้ามาเนี่ยเขาจะได้มีอุดมการณ์นะครับ
จะได้รู้ว่าสิ่งที่ถูกต้องนี่คืออะไร
เพราะฉะนั้นก็ต้องเรียกว่าในการเป็นตำรวจนะครับ
ก็ต้องฝากถึงตำรวจทั้งประเทศนะครับ
เรามีเราเป็นตำรวจเนี่ยเรามีเส้นแบ่งบางๆนะครับ
เรามีเส้นแบ่งอยู่ระหว่างกับตำรวจกับโจรนะครับ
เมื่อไหร่เราก้ามเอ่อเราก้าวก้ามข้ามเส้นแบ่งเราก็กลายเป็นโจรนะครับ
นะเพราะฉะนั้นก็ต้องต้องเรียนไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ
วันนี้ยังไม่ได้สอบท่านผู้การนะครับ

เราสอบแค่บางคนจากข้อมูลการสืบสวนนะครับ
ก็เป็นการร่วมกันกับคนนอกนะครับ
ซึ่งวันนี้ ตัวหัวโจกเนี่ยนะวันนี้หลบหนีออกไปต่างประเทศแล้วนะครับ
ก็หัวโจกขอไม่เอ่ยชื่อก็ทำมานานแล้วนะครับ
ก็ทำนองนั้น ท่านผู้การเนี่ยถึงกับขั้นสั่งให้ในเป้เขียนเลยเหรอคะที่บอกว่าเป้รักผู้การเท่าไหร่ ให้เขียนมาเนี่ย ก็อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวส่วนนี้รอให้ให้สอบปากคำก่อนให้ได้พยาน

โจ๊กบอกว่าในเมื่อตรวจสอบแล้วมันมีมูลความจริงอยู่
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกหมายจับแบบอินเตอร์โพล
หรือว่าหมายแดงพลเรือนที่เกี่ยวข้องสองรายเลยนะคะ

ออกหมายเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้อง
ให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาทั้งหมดสิบนาย
และจากกระแสข่าวที่บอกว่าพรุ่งนี้จะมีตำรวจสองนาย
เข้าพบพนักงานสอบสวนรับทราบข้อกล่าวหาเนี่ย

เพราะจะเข้ามาสิบโมงที่สโมสรตำรวจ
ก็มีนายหนึ่งที่บอกว่าจะเอาหลักฐานมาให้บิ๊กโจ๊ก
แล้วก็มีตำรวจนายอื่นประสานมาเพิ่มแล้วด้วยเหมือนกัน
เอาเป็นว่าพรุ่งนี้มาแน่แต่ไม่รู้มากี่นาย
แต่นายไหนหรือคนไหนที่ไม่มาตามหมายเรียก

เรื่องของคดีเกี่ยวกับเว็บพนันตำรวจยืนยันนะครับว่า
นี่คือหน้าที่ที่จะต้องจับปราบ
ไม่ใช่การรับเงินหรือหาผลประโยชน์
เพราะว่าบางคนสูญเสียถึงขนาดว่าฆ่าตัวตาย

เอาไปทำอะไรเกี่ยวข้องกับใครยังไงบ้าง
มีข้อมูลบอกว่าผู้เสียหายที่ตัดสินใจร้องกับตำรวจเพราะอะไรรู้ไหมครับ

จำนวนเงินที่ถูกรีดไถมันเยอะเกินไป
มันเยอะเกินกว่าที่เขาจะรับได้
จริงเขาก็รู้นะว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดกฎหมาย

ดังนั้นตามกระบวนการยืนยันว่าจะขยายผลอย่างแน่นอนนะครับ
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับตำรวจวงการศรีกากี
ถ้าพรรคการเมืองที่มีนโยบายมาแรงในช่วงเวลานี้

หนึ่งในพรรคที่พูดถึงเกี่ยวกับการปฏิรูปวงการตำรวจเนี่ยนะครับ
นายรังสิมันโรมว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
โฆษกพักก้าวไกลบอกว่าต้องปฏิรูปตำรวจและวงการตำรวจ

ก่อนหน้านี้ก็มีทั้งกรณีของหลักสูตรกอศ.

ยังมีเรื่องเกี่ยวกับสวย เรื่องยังไม่ทันจะเรียบร้อย ค่ะ
กลายเป็นมีเรื่องใหม่ขึ้นมาอีกแล้วถ้าหากมีการรีดไถจริง
เพราะว่าวันนี้ที่นักข่าวถามคุณรังสิมันต์โรมก็บอกว่า
ผมยังไม่เห็นรายละเอียดทั้งหมดเดี๋ยวขอไปศึกษาเพิ่มเติมก่อน
ดังนั้นก็เลยใช้คำว่าถ้าหากมีการรีดไถจริง
ก็เป็นเรื่องที่พรรคก้าวไกลยอมรับไม่ได้ต้องตรวจสอบ
แม้วันนี้ยังเข้าไปแทรกแซงอะไรไม่ได้
แต่ทันทีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วสตชอยู่ภายใต้กำกับของนายกพิธาและพรรคก้าวไกล
จะปฏิรูปวงการตำรวจทันทีที่เปิดสมัยประชุมสภาครับ เป็นตำแหน่งที่เรายืนยันว่าเราอยากจะทำ ในส่วนของตำรวจเนี่ยจะอยู่ภายใต้การดูแลของนายกรัฐมนตรีเนี่ยเราจะทำหน้าที่ของเราในการที่จะชำระล้างนะครับใน
ส่วนที่เป็นคนไม่ดีต่างๆนะครับที่อยู่ในองค์กรออกไปนะครับแล้วเราก็คงจะต้องมีการปรับปรุงโครงสร้างครั้งสำคัญ
เพื่อที่จะทำให้องค์กรตำรวจเนี่ยเป็นองค์กรที่มีคุณภาพมากที่สุด
เรื่องตั๋วนะครับในเรื่องของเส้นสายมันต้องหมดไป
อันที่สองคือประโยชน์ที่จะได้จากประชาชน
ถ้าเราจัดการเรื่องตั๋วเรื่องเส้นสายไปได้นะครับ
ผมเชื่อว่าเราจะได้ตำรวจที่พร้อมปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชน
ไม่ใช่ไปจับคนร้ายแล้วก็สุดท้ายก็รีดคนร้ายไปด้วย
นี่คือคุณรังสิมันโรมนะครับกับมุมมองที่อยากจะปฏิรูปตำรวจ
แล้วก็ลดทอนกลุ่มหรือหน่วยงานที่ไม่จำเป็นหรือว่าสิ้นเปลืองงบประมาณ
ในขณะที่ดาวเคราะห์น้อย เรียกเขาอุกกาบาตไม่ได้นะคุณ ค่ะ

พ่อดาวเคราะห์น้อยที่พร้อมชนทลายเรื่องของส่วยรถบรรทุกอะครับ
นายวิโรจน์ลักษณะอดิศรว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลยอมรับว่า
ตกใจมาก ไม่คิดว่าตำรวจระดับผู้บังคับการจะเข้ามาพัวพันกับการรีดเงินผู้ต้องหาและเว็บพนันออนไลน์
อยากฝากไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้โปร่งใส
และถือโอกาสล้างบางก่อนเกษียณ
เชื่อว่าผบตรไม่อยากให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นก่อนเกษียณ
แล้วก็เชื่อว่าเรื่องนี้คงไม่ได้จบแค่ระดับผู้บังคับการ
ส่วนข้อมูลเรียกรับเงินเว็บพนันออนไลน์ยังไม่มี
แต่จะเป็นเรื่องสถานบันเทิงและการค้าแรงงานข้ามชาติ

ซึ่งเท่าที่ก้าวไกลมีข้อมูลส่วนใหญ่เป็นระดับผู้กำกับ
ส่วนระดับผู้บังคับการจะเป็นเพียงคำบอกเล่า
ลองฟังเสียง นายวิโรจน์ลักษณะอดิศร
ครับ แล้วก็นี่คือบทพิสูจน์นะครับ ถ้าเกิดปรากฏว่าหนึ่งเกิดเหตุการณ์มวยล้มต้มคนดูหนึ่งหรือปรากฏว่าตำรวจชุดจับกุมเนี่ยนะครับโดนคุกคามเนี่ย ผมว่า
เกียรติภูมิชื่อเสียงของตำรวจเนี่ยจะกู่ไม่กลับเลยนะครับ แล้วมันเกิดขึ้นในยุคทางของผบเด่นด้วย ซึ่งผมคิดว่าทางผบเด่นก็คงไม่ยอมนะครับ
และที่สำคัญคือผมคิดว่าเราโจทย์ตรงนี้ผมคิดว่าประชาชนอย่าเพิ่งจบครับว่าตัวที่ใหญ่ที่สุดคือเป็นระดับผู้บังคับการครับ นะฮะ แต่ว่ามันอาจ จะพัวพันไปถึงนักการเมืองท้องถิ่น แสดงว่าอาจจะมีมากกว่านี้
นี่ครับ ดังนั้นเดี๋ยวต้องรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติม
กับประเด็นที่เกิดขึ้นและคำชี้แจงจากฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะฮะ